เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมาอีกแล้วเรื่องของสามีที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบความรุนแรง
แล้วก็ทำให้ภรรยาเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตนะคะครั้งนี้เกิดขึ้นที่สุราธานีค่ะ
ภรรยาเสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะสามีเนี่ยตื่นเช้ามาพบว่าภรรยาไม่มีลมหายใจ
แล้วก็ไปรีบรีบไปมอบตัวที่โรงพักค่ะ
ขณะที่น้องภรรยายืนยันบอกว่าผู้ก่อเหตุ
มีพฤติกรรมทางเพศที่ผิดปกติค่ะ
ตำรวจสพบ้านนาศาลกับแพทย์นะคะ
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ

ฟูกหน้าเตียงพบศพของนางรัชตาธิระนราดิษฐ์ค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นอดีตข้าราชการครูค่ะ ฟกช้ำทั้งตัวโดยเฉพาะใบหน้านะคะ

สาเหตุการเสียชีวิตก็ส่งไปให้ไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนายกะสมะธิระนราดิตอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นสามีค่ะ

แล้วให้การบอกว่าคืนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้าน
ห้าทุ่มกลับเข้าบ้านก็มีเพศสัมพันธ์กับภรรยา
ซึ่งปกติตนเองก็มีพฤติกรรมทางเพศที่รุนแรง
ขณะที่ร่วมหลับนอนก็จะชกต่อยตบตี
เป็นอย่างนี้มาร่วมสามสิบปีแล้ว
แต่เวลาที่เมาสุราซึ่งนานนานครั้งหนึ่งเนี่ย
มันก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ก็มีเพศสัมพันธ์กันแล้วตัวเองก็หลับไป
กระทั่งตื่นขึ้นมาพบว่าภรรยาแน่นิ่งค่ะ
ก็เลยไปแจ้งญาติแล้วไปพบกับตำรวจ

แล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นางสาวปียนัดดาน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ที่ผ่านมาพี่สาวถูกทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยเลยค่ะ
โดยเฉพาะเวลาที่ผู้ก่อเหตุมีอารมณ์

เขาบอกว่ายิ่งหลังออกจากเรือนจำมา

ก็เคยให้เธอไปบอกญาติผู้หญิงคนหนึ่งให้มาหา

จะบังคับให้เขาร่วมหลับนอนแต่ว่าไม่สำเร็จ
แล้วก็เคยบังคับให้พี่สาวร่วมหลับนอน
กับพ่อแท้ให้ดูด้วยแต่ว่าพี่สาวปฏิเสธ
เธอบอกว่าครั้งนี้เธอจะคัดค้านการประกันตัวให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นภัยสังคม
เขาจะใช้แต่มือเท้า

เรียกว่าถ้าเกิดว่าอารมณ์เขาเป็นอย่างนั้น
แล้วเขาก็จะมาลงแต่กับพี่สาว

อยู่กันมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้ว

เขาเหมือนมีอาการทางจิต โอ้หลัง
หลังเราจะมักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะเสียชีวิต ฝ่ายหญิงเสียชีวิตค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยคือถ้าดูประวัติแล้วคุณผู้ชมครับ ครับ
ปรากฏว่าเป็นอดีตตำรวจรุ่นเก้าโรงเรียนตำรวจภูธรแปดแล้วติดยศสิบตำรวจตรีที่สภ.กระบี่นะคะ
แล้วเคยอยู่ในเรือนจำค่ะเพราะว่าไปก่อเหตุยิงตำรวจสืบสวนของกระบี่เสียชีวิต
เพราะว่าไปมีปัญหากันเรื่องผู้หญิง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลพิพากษาจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือน
รับโทษติดคุก หก ปี สี่ เดือน ออกจากคุกเมื่อ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกจากคุกมา ห้า ปี ครับ
ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็มีลูกชายด้วยกันสองคน
แล้วกำลังจะจบปริญญาเอกทั้งคู่ ค่ะ โอ้ โห
เนี่ยค่ะก็ กลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกรอบนึงนะคะ